เรามาดูอีกหนึ่งความเชื่อ

หนักแปดปีหมักแปดปีเองดอม

เมื่อวานนี้นะครับครอบครัวเรียกร้องให้ท่านนี้ไป
หมอปลาไปหน่อยสิธรรมดาถ้าหมอปลาไปถึงแล้วเนี่ยเออเออ
ถ้าแบบนี้เนี่ยมีสัมภเวษีมีผีแน่นอนเข้าไปเจอเลย

คุณผู้ชมครับเจ็ดโมงครึ่งพอดีเลย

แล้วนี่พยายามถามไงว่าอะไรนะผีหรือเหม็น
เหม็น ไม่ใช่ผีคุณผู้ชม เหม็นไม่ใช่ผี
เนี่ยฮะโอ้โหอาเจียนกันคือบอกว่าเหม็นน้ำหมักชีวภาพของช่างอ๋อง
ไม่ได้อาเจียนเพราะว่าตรวจสอบเจอผีเจอสัมภเวษีเจออะไรหรอก
มาถึงบ้านปั๊บขอมาดูจุดนี้ก่อนเลยโอ้โห
ถังเนี่ยนะ อ่านะเอามือบังตาหน่อยนะคุณผู้ชม
ช่างอ๋องช่างอ๋องยืนยันกับหมอปลาบอกว่าน้ำหนัก
ทั้งหมดเนี่ยนะ น้ำหมักน้ำหมักขออภัยน้ำหมักทั้งหมดนี้เอาทำไว้เป็น
ดื่มเป็นยา ดื่มเป็นยา เดี๋ยวก่อนยารักษาหรือยาพิษ
ยายารักษานี่ไงนี่ไงกินได้เหม็นอะไรกันน่ะ
เออเอารดน้ำต้นไม้ก็ได้นะ ตั้งแต่ หมักมายังไม่เคยดื่มเออเออ
เป็นกิจจัดลักษณะแต่หมอปลามาก็จะชิมให้ดู
ชิมแล้วชิมอีกซึ่งช่างอ๋องก็ชิมให้หมอปลาเอ่อ กับพี่น้ำ ฟ้านะครับดูตั้งหลาย โอ้โหนี่จังหวะกดลงไปแล้ว น้ำใช่
รอบหลังจากออกจากครัวหมอปลาหมอปลาว่าไงตกลง สัมผัสได้กับกลิ่นกลิ่นแรงมาก
มีเป็นสิบสิบถังเลยเป็นเป็นสิบสิบเป็นเธอนะแค่เขาเปิดมาสองถัง ไม่ใช่กลิ่นผีนะ
วกไส้แห้งเลย หลายคนบอกว่าหมออ้วกอย่างนี้ผีมาแล้วผีมาแล้วไม่ไม่ใช่เนาะ คุณก็อ้วกอย่าว่าจะหมอ
ปลาอ้วก คุณสองคนก็อ้วก

คุณสัมผัสกับผีเหรอ ผมสัมผัสไม่ได้อยู่แล้ว ผมเห็นคุณ
ไม่มีผีนะ แต่สงสารพี่เขานะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีทั้งพระพุทธรูปรูปปั้นหรือสีเพียบเลย
เพียบเลยแล้วก็หนังสือสวดมนต์แล้วก็ขันน้ำมันที่ช่างอ๋องเนี่ยปลุกเสกเองนะ
เอาไว้ประพรมแล้วก็ลดน้ำต้นไม้เออแกเอาหลายอย่างลดน้ำต้นไม้นะ
หมอปลาพยายามบอกช่างอ๋องบอกว่าโอ้โหนี่เราเนี่ยเราเนี่ย
คลั่งคล้ายพ่อปู่ฤษีเกินไปนะนี่ครอบครัวมีปัญหาแล้วนะ
เพราะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนี่ช่างอ๋องบอกว่าไม่ใช่อะ
ผมอะเหมือนเดิมแต่คนที่เปลี่ยนไปนี่นี่เนี่ย
เมียอย่างนี้ลูกอย่างนี้คนรอบตัวโดยเฉพาะเมียเนี่ยที่ไม่เข้าใจผม
นี่ช่างอ๋องว่าช่างอ๋องเล่าต่อเลยนะชิงเล่าต่อเลยบอกว่าโอ้โห
ผมนะชอบพ่อปู่ฤษีมานานแล้ว ถ้าย้อนไป สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะหมอปลา
ผมเคยไปที่สำนักสำนักหนึ่งโอ้โหขนลุกมีร่างทรงพ่อปู่ฤาษีเดินมาทักผม
บอกว่านี่ร่างนี้แหละร่างของช่างอ๋องนี่แหละโอ้หาแบบนี้มานานกว่าห้าร้อยปีแล้ว
พ่อปู่ทักงี้เลย พ่อปู่ทักงี้เลยทักไม่พอเอาไม้เท้าเอาไม้เท้าของพ่อปู่ฤาษีเดินดงน่ะ
โชว์ให้ดูด้วยครับคุณผู้ชมฮะช่างอ๋องเนี่ยเล่าอีกโอ้โห
พอเจอหมอปลาปั๊บมันพลั่งมันพลู เออเล่าให้หมอปลาฟังอีกหลายเรื่องเลย เป็นร้อยเรื่อง
คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่โตที่เขาคิชกูฏอะ
เพราะอะไร ทำไมถึงใหญ่อย่างนั้นเพราะพระพุทธเจ้าสูงใหญ่เท่ากับตึกสามชั้น
การชอบสวดมนต์ทุกเช้าของผมเนี่ยวันไหนไม่ตื่นมาสวดมนต์เนี่ย
จะสำลักน้ำลายเหมือนมีคนมาบังคับให้ตื่นมาสวดมนต์
จากนั้นหมอปลาบอก อ๋องนั่งเถอะ มานั่งคุยกับลูกกับเมีย
มานั่งนั่งนั่งหมอปลาเริ่มเกลี้ยกล่อมครับไปรักษาไปไปรักษาไป
แต่ช่างอ๋องก็ยืนยันว่ารักษาอะไรหมอปลาผมไม่ได้ป่วย
จนเจ้าของบ้านเช่าคือบ้านนี้เช่าเขา
บ้านนี้เช่าเขาเจ้าของบ้านเช่ายืนฟังอยู่ด้วยบอก
ช่างอ๋องถ้าไม่ไปรักษาเนี่ยจะให้ออกจากบ้านเช่าแล้วนะ

หรือว่าเพราะค้างค่าเช่ามาแล้วสี่เดือนครับ
คุณผู้ชมฮะค้างค่าเช่ามาแล้วสี่เดือน
พอคุยมาถึงตรงนี้โอ้โหเถียงกันอีกอะ
พี่มีความเชื่อเรื่องนี้เกินจนทำให้พี่เนี่ย
ไม่เป็นการอันทำงาน ลูกเมียก็พลอยกลัวไปหมดแล้วพี่
พี่รู้ไหมเมื่อวานนี้ผมไปซ่อมงานมา
ไปซ่อมกันมามีหลักฐานโทรไปถามลูกค้าผมได้

เงินโทรถามลูกค้ามาดิเพราะลูกค้าผมจ่ายมาห้าร้อย

จิตของพี่เนี่ยมันฝักไฟมันหมกมุ่น

พูดเลยไม่หมู่พูดไม่เคยไป
ต้องไป ไปประนมมือ
ไม่สงสารเมียสงสารลูกหรือสงสารเจ้าของห้องเหรอ?
เขาให้พี่อยู่ตั้งสี่เดือนไม่โดนจ่ายค่าเช่าเขาเลยเนี่ย
เกิดโง่ก็ให้มันโง่อยู่งั้นแหละ
จบว่าใครโง่ก็ให้โง่อยู่งั้นแหละ
นะครับแต่คุณผู้ชมไม่รู้อะไรโดนใจ
เรื่องราวจบลงด้วยดีญาติญาติเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อม

แต่คนดูบอกนะดูข่าวนี้แล้วน่าจะผอมลงเลยล่ะ
เออ ไม่กล้ากินอะไรเหรอ เออ เออเอออาจจะกินไม่ลง